ให้ดูข่าวนี้ตั้งใจจะไปเชียร์บอลแต่ก็ได้เชียร์มวยซะด้วยเลย
มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นที่ยาลากลางสนามบอลเลยค่ะ
คือทางด้านเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นผู้จัดการของทีมนึง
เขาไม่พอใจการตัดสินของกรรมการ

โอ้โหคุณผู้ชมดูคลิปนี้ตอนต้นเท่านั้นนะหลังจากนั้นเหตุการณ์บานปลายยังไงคุณ
โอ้ยก็ดูสิ ลุกฮือกันทั้งสนาม
ใช่ค่ะอีรุงตุงนังกันไปหมดเลยคุณผู้ชม
เกิดความไม่พอใจกับการตัดสินของกรรมการ
แล้วก็มีเนี่ยมีผู้ชายคนนึงที่เขาบอกว่าเป็นกำนันคนดังเนี่ยนะ
เข้าไปต่อยกรรมการใส่เสื้อฟ้าเห็นไหมในลูกศรนะคะ
แล้วกรรมการวิ่งออกสนามข้ามถนนไปฝั่งตรงข้าม
หลังจากนั้นในสนามตะลุมบอลกันต่อค่ะ ครับ
เขาบอกว่ากรรมการให้อีกฝ่ายนึงได้ลูกเตะมุมคุณ

พอได้ลูกเตะมุมปุ๊บนะก็เลยมีการยิงประตูจนชนะไปในสกอร์สองต่อหนึ่ง

นี่นักข่าวก็พยายามติดต่อกับกำนันคนดังเนี่ยนะคะ
ที่เขาบอกว่าเป็นคนในคลิปที่เข้าไปต่อยเนี่ยนะ

ซึ่งเราก็ติดต่อไปที่นายอาซิอะแซกำนันตำบลหน้าถ้ำเนี่ยแหละค่ะ

ขอโทษนะกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
แล้วก็ชี้แจงถึงชนวนเหตุว่ากรรมการตัดสินพลาด
ไม่ทันเกมมีการฆ่าโทษนักเตะอีก

อ้าวทำไมมันยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ทำให้ทีมของกำนันเสียประตูในช่วงท้ายเกมไง
ก็กรรมการดันไปให้ลูกเตะมุมอีกฝั่งหนึ่งเขา
อีกทีมหนึ่งก็คือทีมคลับนัดกูวิงบายสุพนิน
ใช่ค่ะแล้วนี่นะนายอาซีฝากไปถึงอีกทีมนึงด้วย

อย่ามาเยอะเย้ยอย่ามาดีใจแบบนี้
เพราะว่ามันดูไม่ให้เกียรติดูไม่มีน้ำใจ

ให้แฟนบอลทั้งสองมีปัญหาบานปลาย

กรรมการเสื้อสีฟ้าที่ถูกต่อยเนี่ยนะ
ยังไม่พบว่าเขามาแจ้งความกับตำรวจ
แล้วผู้จัดการแข่งขันเขาก็มีการเรียกประชุมถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว

คือความจริงต้องเล่นกีฬาต้องมีน้ำใจเป็นนักกีฬา
แต่ก็งงเหมือนกันว่าพอเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้ว

แล้วก็มารุมกันอยู่แบบนี้ในสนามบอลเนี่ยนะคะ